พูดถึงเมื่อวานกันก่อน ไม่ค่อยอยากจะพูด ทำไม
เจ็บปวดเป็นคนที่เกิดมาแล้วต้องเปลี่ยนชื่อ
เป็นนางสาวบุญเฉียด
เฉียดอีกแล้วน้องใบตองเฉียดอีกแล้วนะ
หลายคนก็เฉียดเฉียดซ้ายเฉียดขวาสรุปว่าไม่ถูก
โอ๊ยกินเก่งจริงกินเก่งจริงกินอยู่นั่นแหละ
ซื้ออะไรรู้มาซื้อ อะไร

มันไม่ออกมันออกหกแปดเลขท้ายสองตัว

แต่ที่บอกว่ากินกินกินจริงนะกองสลากไง

มีคนดวงดีดวงเฮงหลายต่อหลายคนนะ
ในรอบเมื่อวานที่ผ่านมาที่เป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้ว
เพื่อจะได้ดูเคล็ดลับว่าเขาทำยังไงนะ
ถึงได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่แบบนี้ครับ

ก็ส่วนใหญ่ใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จากลอตเตอรี่เนี่ยก็จะมักไปทำอะไรรู้ไหม

อย่างคนนี้ครับแม่ค้าขายผลไม้
คุณนุจรินขายเป็นประจำอยู่ที่ตลาดหน้าวัดใหญ่อำเภอสูง
เนินจังหวัดนครราชศรีมาโคราชนี่เอง
เธอบอกว่าจู่นะเธอเหลือไปเห็น
เหลือไปเห็นเลขเจ็ดสี่ปรากฏอยู่บนผลแตงโมของเพื่อน

ใช่แตงโมแตงโมแตงโมแตงโมทำไมมีลายเลข
แตงโมหรือขันน้ำมนต์
นั่นน่ะสิเธอบอกแบบนั้น
ทีนี้ล่ะทำยังไงในเมื่อโอ้พระเจ้าจอร์ดมันดนใจ
เห็นเลขแบบนี้เธอก็รีบมุ่งหน้าสู่แผงลอตเตอรี่
แล้วไปซื้อมาทั้งหมดเก้าใบ
แต่เก้าใบของเธอมันสลับเลขกันมาบ้าง
แต่เน้นเลขท้ายเจ็ดสี่ไง

ทีนี้ซื้อมาได้มาสองใบ
หนึ่งในนั้นที่มีเลขท้ายเจ็ดสี่ปรากฏว่า
มันไปถูกมันไปตรงกับรางวัลที่หนึ่ง
ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
ก็เมื่อวานนั่นแหละ อืม

เพราะแตงโมแท้ อืมรับทรัพย์ไปหกล้านบาท สุดยอดไปเลย
ค่ะแล้วเงินรางวัลที่ได้เขาจะแบ่งให้ดิฉันไหมคะ
เขาจะมาแบ่งให้คุณทำไมครับคุณไม่ได้เป็นญาติกับเขา

แต่สิ่งที่เธอจะทำคุณมีบ้านอยู่โคราช

ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นญาติเขาครับน้องใบตอง
แต่สิ่งที่เธอจะทำก็คือนำไปแบ่งให้กับคุณแม่ของตัวเอง
แล้วก็ให้พ่อตาแม่ยายส่งงวดรถตะเวนทำบุญ
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกต่อไปน่าชื่นชมครับ
สุดยอดไปเลยเศรษฐินีคนใหม่นะคะ
อ้าวอีกหนึ่งท่านแม่นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ

ความฝันนั้นทำให้ใครหลายคนเป็นเศรษฐีมาได้แล้ว
อย่างเช่นนี่เลยดูชัดไปเลยว่ากี่ใบ

คุณตาประกอบพันสายอชาวอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
คุณตาประกอบแกเล่าให้ฟังนะแกบอกว่าแกฝัน

ฝันว่าคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลข
แล้วมาบอกแบบที่บอกว่าถ้าไม่มีโชคจริงยังไงก็ไม่ถูกรางวัลแน่นอน

ตัวเดียวจริงแต่ไม่รู้ว่าเจ็ดหรือสี่
ที่บอกเนี่ยพอตื่นขึ้นมาจากความฝันเท่านั้นแหละ
เอาล่ะตาประกอบแกก็ตระเวนเลยเดินหาเลยเลขตัวเดียวที่แม่บอกไป
ทำไมแม่ไม่บอกให้ครบเจ็ดหลักหกหลัก

ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดวงดีจริงนะก็ไม่ถูกนะคุณ
ก็แบบเอายังไงดีเอาเอาใบนี้ก็แล้วกัน
ใบที่มีเลขตัวเดียวที่แม่แกบอกเลย

นั่นแหละก็หยิบมาโอ้โหคุณเห็นไหม

กลับกลายเป็นรางวัลที่หนึ่งซะอย่างนั้นเลย
นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะคุณ
บอกอย่างนี้ว่าดวงใครดวงมันจริง
ไปฟังเสียงคุณตาประกอบเศรษฐีหน้าใหม่กันค่ะ ไปหนองบัวใหญ่จตุรัส แล้วเราได้ตัวนี้มา เออแล้วยังไงต่อ อ่า ได้ตัวนี้มามันมีแค่ใบเดียวเลย แล้วก็กลับบ้านอาทิตย์ได้แล้ว อ๋อแล้วเรามาตรวจแล้วถูก แล้วต่อไปเราไปทำยังไงต่อ อะก็ ก็มาทำบุญ ทำบุญบ้างให้ลูกใช้หนี้ใช้สินคนนึงเลย เอาไปเอาไปทำบุญ เอออารมณ์คนถูกรางวัลที่หนึ่งจะเป็นอย่างเงี้ย
อะไรก็ไม่ค่อยจะตอบแล้วล่ะยิ้มอย่างเดียว
พูดจาแบบอึกอึกอักอักนะ

บางทีถูกรางวัลที่หนึ่งไม่รู้จะพูดอะไรถูกไหมน้องใบตอง

ฝันแค่เลขเดียวก็มีความหมาย

ฉันฝันเจ็ดตัวสิบตัวยี่สิบตัวก็ไม่มีความหมาย
คนเราบางทีมันอยู่ที่โชคชะตา
ฟ้าลิขิตเอาไว้ ดวงดีจริงดวงใครดวงมัน
ก็ยินดีกับเศรษฐีใหม่ของเมืองไทยของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะ